ที่อุดรธานีเกิดเหตุน้องเขยปืนโหดครับ
ลั่นปืนเนี่ยยิงใส่พี่เมียจนตายนะฮะ
ซึ่งพี่เมียเนี่ยนะครับเขาพิการทางการได้ยิน
การได้ยินบกพร่องพูดไม่ได้ชาวบ้านก็จะบอกว่า
พี่คนนี้เขาเป็นใบ้แล้วทำไมน้องเขยต้องมายิงด้วย
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับช่วงตีสามกลางดึกที่ผ่านมา สิบเก้า สิงหาคม
ตำรวจสพเพลที่อุดรธานีรับแจ้งว่ามีคนถูกยิง
ก็ไปตรวจสอบครับไปพบร่างนายธีรยุทธ์อายุสี่สิบสี่ปี
นายธีรยุทธ์หรือนายยุทธนอนตายอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านนะครับ
ในพื้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร บาดแผลโดนยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง
เข้าสะบักหลังขวากระสุนฝังในครับและที่เกิดเหตุเนี่ยในรั้วเดียวกัน
จะมีบ้านปลูกอยู่สามหลังอยู่ในขอบพื้นที่รั้วเดียวกัน
มือปืนนั่นก็คือนายคมสอนอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเจ้าของบ้านครับ
และมีศักดิ์เป็นน้องเขยผู้ตายเขาก็ยืนร้องไห้รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
พร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์และปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์เก้า
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนครับเจ้าตัวสารภาพบอกว่าผู้ตายเนี่ย
หาเรื่องเป็นประจำเลยปกติเนี่ยก็จะทะเลาะกันอยู่เรื่อยผมก็อด
ทนอดกลั้นมาตลอดบางครั้งผมก็หลบไปอยู่ที่อื่นแต่รอบนี้สุด
จะทนทำไมล่ะมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยครับ
เป็นช่วงที่ตัวเขาเองและเมียนอนอยู่ในห้อง แม่ยายนอนเฝ้าพ่
ตาซึ่งป่วยอยู่ที่ห้องโถง ส่วนพี่เมียเนี่ยก็คือพี่ยุทธ
ซึ่งเป็นใบ้เนี่ยนะครับอยู่บ้านใกล้ๆกัน แล้วมีอาการเมามาเสียงค่ะ
โวยวายมาเลยเมียก็เลยเปิดประตูห้องออกไปดูเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หลังจากนั้นพี่ยุทธพอเห็นปั๊บเนี่ยเข้ามาจะทำร้ายพอเห็นแบบ
นั้นก็เลยคว้าปืนยิงออกไปหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่ร่างของ
พี่ยุทธ์พี่ยุทธ์เดินออกไปโซซัสโซเซไปที่ระเบียงหน้าบ้าน
ล้มตึงสิ้นใจตายตรงระเบียงหน้าบ้าน ผู้ก่อเหตุบอกว่า
ถ้าผมไม่ยิงก็ไม่รู้ว่ามันจะจบยังไง
ถ้าไม่ทำมันก็ไม่จบ ผมเสียใจนะและขอโทษ

เป็นแบบนี้แหละเวลาเขา นั่นมาเขาจะเป็นแบบนี้ กวนทุกคน
เล่าให้ฟังได้ไหมตอนที่เขาเข้ามาหาเราเป็นยังไงบ้าง เข้ามาเนี่ย
เราหลอนยาบ้าเรากินเหล้าขอโทษนะครับ ทำไปแล้ว ทำไปแล้ว

ฝากขอโทษด้วยแล้วก็บอกว่าพี่เมียเนี่ยหลอนยาบ้าแล้วก็กินเหล้าด้วยนะครับ
ล่าสุดนี่คือหลักฐานสำคัญที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพวงจรปิดมาครับ
บริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุช่วงประมาณสักสี่ทุ่มยี่สิบนี่นะฮะ
เราจะได้ยินเสียงตะโกนมาไกลเป็นเสียงเหมือนคนที่พูดว่า
ออกจากบ้านกูไปเลยไป คาดว่าเป็นช่วงที่ผู้ตายเนี่ยเข้าไปในบ้าน
และบุกเข้าไปแถวห้องนอนของน้องสาวแล้วก็น้องเขย
แล้วก็ถูกไล่ก่อนที่จะโดนยิงนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะฮะ

แล้วก็มีเสียงหมาเห่าด้วยเวลาในวงจรปิดที่เห็นเนี่ยจะเร็วกว่าเวลาจริง
ประมาณสักชั่วโมงกว่าก็คาดว่าช่วงที่เกิดเรื่องที่มีปากเสียงกันนั้น
ก็น่าจะประมาณหัวค่ำสองทุ่มนิดๆเนี่ยนะฮะ และตำรวจเนี่ยรับแจ้งเรื่อง
แล้วก็ไปตรวจสอบว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ทีนี้ครับ วันนี้ญาติก็นำร่างของผู้ตาย
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านหลังที่เกิดเหตุบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
โดยเฉพาะ แม่ของผู้ตายแล้วก็มีศักดิ์เป็นแม่ยายของคนยิง คุณแม่อารมณ์อายุหกสิบ
แม่เล่าให้ฟังครับแม่มีลูกสามคน คนตายเนี่ยเป็นลูกคนโตพิการเป็นใบ้มาตั้งแต่เกิด
และเป็นพ่อม่ายแยกทางกับเมียมีลูกติดนะฮะเป็นลูกชายอายุสิบหกละมีลูกหนึ่งคน
ปกติลูกชายแม่คนนี้ถ้าเขาไม่ดื่มเหล้าไม่เสพยาเขาก็เป็นผู้เป็นคนนะขยัน ทำมาหากิน อ๋อ
แล้วเก็บเงินซื้อรถปิกอัพ ความฝันคือต้องการจะส่งลูกเนี่ยเรียนสูงๆ ไม่ต้องการพึ่งพาใคร
ส่วนคนกลางก็คือลูกสาวที่แต่งงานกับนายคมสอนคนที่ยิงพี่เมียจนตายนั่นแหละ
เป็นคนอารมณ์ร้อนอันนี้แม่เล่านะครับช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยตัวของแม่เองก็นอนเฝ้า
คุณตาเขาอยู่ ป่วยไงฮะอยู่ที่ห้องโถงอะ
ส่วนลูกชายเนี่ยก็คือในยุทธ์เมาเหล้าอารวาสหน้าบ้าน
มากล่าวหาว่าน้องเนี่ยแล้วก็น้องเขย
ขโมยโทรศัพท์และกระเป๋าเงินไป บุกมาที่บ้านน้องสาวเลย
เองเอามือถือไปใช่ไหมเอากระเป๋าเงินไปใช่ไหม
แต่คือพี่เขาอาจจะพูดออกมาชัดไม่ได้นะครับ
ก็ทำท่าทำทางแล้วก็โวยวายเสียงดังนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วเห็นว่าผู้ตายเนี่ยทำหายเองนะ
แล้วก็มาโวยวายใส่น้องสาวแล้วก็น้องเขย
น้องสาวก็เลยเปิดประตูออกไปดูว่าทำไมไม่เงียบสักทีอะไรนักหนาเนี่ย

เสียใจอยู่มันจังไดลูกในครัวเรือนเจ้าของ อันนึงกับลูกเขยอันนึงกับลูกสาว อันนึงกับลูกชาย
เนาะ บาดนี้หลานอีกพร้อมเนาะบาดนี้ก็เลี้ยงหลานลูกบักมันตายละอยู่เดียวอายุสิบหก
ปีแต่ท่านละบ้านนี้พ่อกับป่วย จ้ะ จังหวัด จ้ะ อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยนะครับก็คือป้าแดงนะฮะ

คือผู้ตายเนี่ยเขาเป็นใบ้ใช่ไหม

เวลาที่เขามาสื่อสารมาเล่าให้ฟัง
ความฝันของเขาก็คือเขาอยากจะส่งลูกเรียนให้สูง
อาชีพในฝันที่อยากให้ลูกเป็นคือตำรวจ
ว่าป้าแดงรู้ได้ยังไงเขามาทำท่าตะเบ๊ะให้ป้าดู
ทำท่าตะเบ๊ะว่าอยากให้ลูกเป็นตำรวจ
แล้วก็อยากให้ไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเก็บเงินไว้
รู้ได้ยังไงอีกเขาทำท่าเป็นเหมือนเครื่องบิน
ทำท่าเครื่องบินบินสูงป้าก็บอกว่า
คือเขาจะมาทำท่าภาษามือกับป้าอยู่แบบนี้บ่อย

ก็เลยสนิทกันป้าก็บอกแบบนี้นะครับ
หลังจากที่เขาเลิกกับเมียไปแล้วก็ตั้งใจทำงานมุมานะ
เก็บเงินส่งลูกชายซึ่งปัจจุบันก็วัยรุ่นแล้ว

คือถ้าไม่เมาเนี่ยก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลย
แต่พอเมาปั๊บก็จะไปหาเรื่องคนในบ้าน

ไม่เคยไปอารวาสคนนอกบ้านนะครับป้าแดงบอก
คุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้าน

ก็พบว่ามีคนในหมู่บ้านเข้ามาร่วมงานศพจำนวนมากนะครับ

ให้ข้อมูลว่าผู้ตายเขาพิการ
กพร่องทางการได้ยินพูดไม่ได้
ชาวบ้านก็จะบอกว่าเขาเป็นใบ้นั่นแหละ
โวยวายเสียงดังเลยพอดื่มเหล้าเนี่ยจะเสียงดังโวยวาย
แล้วก็จะมีเรื่องกับน้องเขยอยู่บ่อย
แต่ไม่เคยไปวุ่นวายกับชาวบ้านคนอื่นนะ
ตัวผู้ใหญ่เองก็ต้องคอยไปเป็นคนกลาง
ห้ามทับห้ามศึกอยู่บ่อยครั้งเวลาเขาทะเลาะกัน
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยรุนแรงถึงขั้นว่าลงไม้ลงมือกัน
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตัวน้องเขยก็วิ่งมาหาผู้ใหญ่ที่บ้าน
แล้วบอกว่าผู้ใหญ่ผมฆ่าคนตายแต่ว่าผมจะไม่หนี
ก็เลยรอมอบตัวกับตำรวจนะฮะ
ที่ พูดไม่ เขามาห้ามปรามพวก น้องๆพวกกันเขาก็ฟังอยู่นะไม่ใช่คนไม่ฟังนะเขาฟังอยู่ ห้ามปรามแล้วบางทีเขาก็ หนีไปนะครับหนีไปมันก็แล้วไป วันนั้นก็แล้วไป นานๆก็จะเกิดเรื่อง
ถ้าไม่เมาไม่อะไรไม่เป็นไรนะแกน่ะดี คนก่อเหตุเป็นไงบ้างถ้าถ้าตามปกติแล้ว คนก่อเหตุก็ใจร้อน ตามปกติก็เป็นคนใจร้อน ครับ ใจร้อนแต่ว่าแกก็ดีดอก
แกก็เป็นคนหาเงินหาทองหาอะไรมาเรียกครอบครัวนั่นแหละ
แต่ก็คนใจร้อนสักหน่อยนะครับถ้าใจเย็นกว่านี้ก็คงจะไม่เกิดเรื่อง
นายคมสอนคนก่อเหตุนั้นถูกแจ้งสองข้อหานะครับ
ล่าสุดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบออาวุธปืน
ครอบครองปืนและเครื่องกระสุนไว้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
เช้าที่ผ่านมาตำรวจก็เลยคุมตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับ